ขนาดล้าล้าล้าว่าจัดรายการเสร็จนะ

ตอนดึกคุณผู้ชมเปิดปากกับภาคภูมิ
ในรายการพิเศษก็ สัมภาษณ์ สอง บุคคล แม้กระทั่งว่าไป สัมภาษณ์

คนแรกก่อนคุณสิทธาธิวารีครับ

ที่ทำให้คุณพิธาต้องเดินออกจากสภาไป

แล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่

คุณสิทธามองว่าภาพที่เกิดขึ้น

แต่มันมีสิ่งที่คุณสิทธาเขาก็รู้สึกประหลาดใจนะพี่เบิร์ต
อะไรครับอะไรครับ เรื่องการลงมตินี่แหละ
การลงมติไม่เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำในการโหวตครั้งต่อไป

คุณสิทธามองว่าโดยตามปกติ
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายที่ใหญ่กว่าข้อบังคับ
แต่เมื่อวานทั้งสวและสสคั่วรัฐบาลเดิม

ทำให้ข้อบังคับชนะมาตราในรัฐธรรมนูลได้
คุณสิทธามองว่าไอ้แบบนี้บรรทัศน์ในสภามันผิดเพี้ยนละ

คุยกับพี่อุ๋ยภาคภูมิ phone phone in ไปเลยนะโทร โทร ใครคะ

ยังไม่นอนพี่อุ๋ยก็ถามเช็คด้วยนะนอนหรือยัง

คุณจตุพรแนะนำแบบนี้ครับว่าให้พรรคเพื่อไทยและก้าวไกล

อย่าไปวิ่งตามเกมของฝ่ายตรงข้าม
เพราะถ้ายังจับมือกันแน่นเนี่ยจะทำให้ แปด พรรคร่วมยังคงมีคะแนนเสียงข้างมากในสภา
และอีกฝ่ายก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ครับ
คุณจตุพรพูดอย่างไรในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเมื่อคืนนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟังหลังเคารพทงชาติครับ
มาว่ากันต่อคุณผู้ชมฮะคุณจตุพรเนี่ยให้สัมภาษณ์ในเปิดปากกับภาคภูมิเมื่อคืนนี้
แล้วก็บอกเลยนะว่าสองพักเพื่อไทยก้าวไกลจับมือกันให้แน่น
ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งปล่อยมือกันเนี่ย จะเกิดแบบนี้ ครับ วันนี้อย่าง ตราบใดที่พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลยืนอย่างแข็งแรง ในอีกซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ยเขาก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ การประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในวันที่
ถ้าต้องการจะเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับและต้องกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ตระบัดสัตว์เนี่ยนะครับกับสิ่งที่ตัวเองประกาศไว้กับประชาชน
ทิ้งเพื่อนในกันไว้เนี่ยนะครับให้ไปเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วตัวเองกระโดดหนีไปเป็นรัฐบาล
และคิดว่าจะปกครองประเทศนี้ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวยังยากเลยครับ
เพราะจะถูกประชาชนเขาสาปแช่ง
นี่แหละครับมุมมองของคุณจตุ พรและนาวากาตรีสิทธาธิวารีเมื่อคืนนี้อืม
ทำให้มองเห็นว่าถ้ามติของสมาชิกรัฐสภาเมื่อ วานนี้ บอกว่าค่ะ อืม
ยัตติที่เคยเสนอแล้วผ่านการโหวตแล้วมาเสนอซ้ำไม่ได้

หลังจากนี้แล้วแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยล่ะ อืม

เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลในรายการไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
แล้วก็พยายามหาพรรคร่วมรัฐบาลหาเสียงเพิ่มเติมจากจากพรรคที่พอจะคุยได้
พักที่พอจะคุยได้คือเหมือนกับประลองความอดทนกันไป
ประลองความอดทนกันไปนะครับฝั่งนึงเหรอฝั่งหนึ่งก็อยากเป็นรัฐบาล

นะครับเขาบอกก็ไม่เห็นต้องเป็นห่วงดิก็รัฐบาลตอนนี้ก็ยังมีรัฐบาลอยู่
นี่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้ความคิดเห็นอาจารย์ปริญญาจะเหมือนกับอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร

จาก แปด พรรคร่วมก็จะกลายเป็น เก้า พรรคร่วม
ถ้าเกิดอย่างนั้นมันก็จะไม่ใช่ยติเดิมจะไม่ใช่ยติสาม
นี่ไง นี่ไง อ๋อเพราะ มีความเปลี่ยนแปลง

นักข่าวพี่น้องประจำธรรมเนียบรัฐบาล

นะครับอาจารย์บวรศักดิ์พูดแล้วไปถามอาจารย์วิศนุให้หน่อย

อาจารย์วิศนุเป็นคนพูดเองบอกว่า
ก็นายกเขาก็เลือกกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ เอาลองดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับค่ะ ครับ